จังหวัดสุโขทัยเรื่องราวของความเชื่อที่บริเวณศาลตาจันดียายศรีเนี่ย
ที่นี่คึกคักมากเพราะมีชาวบ้านเขาว่ากันว่าถูกติดต่อกันมา สี่งวดจ้ะ
เลยเหรอ สี่เลยนี่ดูกันไป
ที่วัดพลายชุมพลนะคะอยู่ที่บ้านหางคลองหมู่ห้าตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
มีชาวบ้านกับบรรดานักเสียงโชคพากันตั้งโต๊ะหมู่บูชา
เอาหัวหมูมาถวายผลไม้น้ำอัดลมมานะพร้อมกับจุดทูบเทียนกราบไหว้
บางรายนี่ถึงขั้นเอาผ้าแพร่สามสีมาผูกบริเวณรอบศาล
บรรยากาศโอ้โหบอกเลยคึกคักมาก หลังจากชาวบ้านนะคะพากันอธิษฐานไปแล้ว
อธิษฐานกันไปใครจะขอเรื่องอะไรอธิษฐานกันไปเลยอธิษฐานเสร็จปุ๊บ
อ้าวเพ่งมองเพ่งพิษ เพ่งพิจารณากันดูอ้าวเพ่งลงไปเพ่งเพ่งไปอีก
มาแล้ว มาแล้วเห็นยัง นั่นแหละคุณผู้ชมบางคนเขาก็เนี่ยค่ะ
เพ่งมองน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์แบบนี้ซึ่งอุ้ยต้องบอกว่า
บางคนก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยค่ะแบบนี้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้
บางคนก็เขี่ยด้วยนั้นน่ะ บางคนเขี่ยอย่าเขี่ยสิเดี๋ยวมันแตกแยกออกจากกัน
อย่าเอานิ้วไปลงไปสัมผัสซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาได้รับโชคถูกรางวัลกัน
เกือบทั้งหมู่บ้าน ติดต่อกันมาสี่ครั้ง เฮ้ย ว่าไปคุณ โอ้โหอืม
ซึ่งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่เนี่ยโอ้โหก็มารอกันอย่างคึกคักเลยแหละ
เพราะว่าตั้งแผงเรียงรายให้นักเสี่ยงโชคเนี่ยเลือกซื้อกันตรงนั้นไปเลย
เรียกได้ว่ามาทีเดียวครั้งเดียวจบครบทุกกระบวนการ